มาอัปเดตข่าวของคุณแพทย์นับประพา
ซึ่งน่าสนใจในกรณีของเธอจริง
ติดไม่ติดติดไม่ติดหรือไม่เคยติดเลย
นั่นน่ะสินะฮะคุณแพทย์เนี่ยไปดูคลิปนี้ก่อนฮะเป็นคลิปที่
คือคุณแพทย์เนี่ยบันทึกไว้หลังจากทราบข่าว
ว่าตัวเองติดเชื้อแล้วก็ร้องไห้เป็นห่วงเป็นห่วงคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงนะฮะ

รวมถึงลูกชายน้องเรสซิ่งนะฮะ
ก็เข้ามาปลอบด้วยการตบไหล่คุณแม่เบาด้วยนะครับ

ยังมีเสียงช่วงที่เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลโทร
ยืนยันผลด้วยว่าพบเชื้อจริงแต่น้อยมากนะฮะ
ซึ่งในช่วงท้ายของคลิปเนี่ยก็เห็นภาพ
คุณแพทย์ขับรถไปรักษาตัวเพียงลำพัง
อย่างไรก็ตามนะครับมีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ครับ
เมื่อมีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตบอกว่า
อ้าวคุณแพทย์รูปนี้มันยังไง
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณแพทย์เนี่ยเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
พัทยาครับแต่กลับไม่ปรากฏในไทม์ไลน์
แถมมีคนเห็นไอจีสตอรี่ว่ามีเพื่อนหลานสาว
ไปงานวันเกิดแพทย์ด้วยร้องเต้นกันสนุกสนาน
รวมตัวกันหลายคนจึงตั้งข้อสังเกตว่า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับโทรไปสอบถามคุณแพทย์เลยล่าสุดนะฮะ
เธอบอกว่าขณะนี้เนี่ยตอนที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ไปรักษาตัวที่ฮอสพิเทลแห่งหนึ่งแล้ว
คุณหมอคาดว่าน่าจะติดเชื้อมาจากวันที่
ที่ไปบริจาคของในชุมชน
และผลตรวจครั้งที่สามออกมาเมื่อสายของวันนี้เนี่ย

แต่จะรอผลตรวจจากโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งในช่วงเย็นวันนี้แหละ
ส่วนตัวเนี่ยยังไม่มีอาการอะไรแต่คิดถึงลูกชายมากนะครับ
ส่วนรูปที่ลงเนี่ยเธอชี้แจงเลยบอกว่า
จริงไปมาตั้งแต่เก้ากรกฎาคมแล้ว
แต่เพิ่งจะเอามาลงไอจีเพราะตั้งใจว่าจะโปรโมท
ในช่วงวันเกิดวันที่สิบหกกรกฎาคม
ฟังเสียงคุณแพทย์หน่อยฮะ
ไลน์ที่ให้ไปนั้นถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ คือภาพที่เห็นเนี่ยจริงๆอะแพทย์ไปตั้งแต่วันที่เก้าสิบสิบเอ็ดแล้ว สามารถถามเช็คที่โรงแรม
ได้เลยที่ถ่ายเสร็จมันเกิดเหตุการณ์ล็อกดาวน์อะไรกันเกิดขึ้นแพทก็เลยเหมือนลงรูปเหมือนแบบลงรูปเห็นรูปเพื่อเป็นการว่าไม่ได้ลืมเขานะ แต่ว่า มันมันมันแบบ say thank you เขาอะก็ ขอบคุณแค่นั้นแหละอืม ค่ะ อืม
ที่ผมบอกว่าเป็นกรณีที่น่าสนใจนะครับ
คุณผู้ชมเพราะล่าสุดนะ
ล่าสุดของที่สุดเลยกรณีคุณแพทย์เนี่ย
คุณหมอที่เอาเลือดไปตรวจอย่างละเอียด
ผลปรากฏว่าผลปรากฏว่า เลือดเธอเป็นลบฮะ

แปลว่าจริงแล้วเธอไม่เคยผ่านการติดเชื้อเลยครับ

หมอบอกว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของการสวอปครั้งแรกฮะ
แต่ว่าจะชี้แจงเป็นเอกสารเนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกสักครู่หนึ่ง

โอ้โหทำให้คิดไปได้หลายอย่างเลยนะฮะ
เรื่องเกี่ยวกับผลตรวจว่าติดไม่ติดในปัจจุบันนี้นะฮะ
เดี๋ยวรอคำชี้แจงจากคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าผลเนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อช่วงประมาณสักสี่โมงกว่าเอง
เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ